มาดูข่าวนี้ค่ะบ้านหลังนี้คือฝ้าพัง
แล้วจะซ่อมแต่พอจะขึ้นไปซ่อมเท่านั้นแหละค่ะ
เจอต้นเหตุเลยค่ะว่าทำไมฝ้าถึงพังค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะ ช่างก็ต้องไปกู้ภัยก็ต้องมาเลยค่ะ
มาแบบนี้นะคะตัวเบลอเลยค่ะ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกรู้ว่ามีงูเพราะว่าฝ้าตรงนั้นพัง
ก็เลยงัดฝ้าลงมาโผล่ขึ้นไปดูโอ้โหเจอตัวต้นเหตุนอนขดสบายอยู่เลยค่ะ
เนี่ยพอคลิปนี้พอลงในโลกโซเชียลนะคุณเบิร์ต

หลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่างูเข้าบ้านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เลยนะ
บางคนบอกงูนี่เดี๋ยวจะเจอเนื้อคู่นะ หลายอย่าง
แต่ที่แน่น้องก็คงจะต้องไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมค่ะ
เพราะว่าไปอยู่บนฝ้าแบบนี้นะเจ้าของบ้านคงไม่สบายใจ
กู้ภัยพาออกไปเรียบร้อยโอ้โหตัวเบลอเลยค่ะ
ใหญ่จริง เข้าเข้าไปยังไงเนี่ย
ใช่เข้ามาทางไหนแล้วขึ้นไปยังไงเนี่ย